กรณีของเด็กสามขวบที่เข้ารับการรักษาตัว

คืออย่างเช่นซี่โครงหักสมองบวม

แล้วก็ทางแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงบอกว่า
ลูกตกรถจักรยานนะครับแล้วก็ไปฟาดที่โอ่ง
แต่หมอวินิจฉัยออกมาแบบนี้
อาการของเด็กที่หนักขนาดนี้

เชื่อคำให้การของผู้เป็นแม่และพ่อเลี้ยง
ท้ายที่สุดตำรวจอุดรธานี
นำหมายสารบุกจับพ่อเลี้ยงหนุ่ม
คาห้องดับจิตหลังจากที่ไปรับศพลูกเลี้ยง

พ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายเด็กครับ
นี่แหละครับตำรวจภูธรกุมภาวะปี

จับกลุ่มนายโชคทวีสังแคพรมอายุ สามสิบสอง ปี

มารอรับศพลูกเลี้ยงที่ห้องดับจิตนะครับ

ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา

ถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส
ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
หมอตรวจพบว่ากระโหลกศีรษะบร้าว

ตับฉีกไตฉีกเลือดออกในช่องท้อง

เด็กสามขวบอาการหนักขนาดนี้นะครับ
แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
ก่อนเสียชีวิตในเวลาห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
หมอบอกว่าอาการเด็กสามขวบที่บาดเจ็บขนาดนี้
หนักกว่ารถชนซะอีกนะครับถ้าเปรียบเทียบกับอุบัติเหตุเนี่ยนะฮะ
โดยผู้เป็นแม่ของเด็กพร้อมด้วยญาติเนี่ย
นั่งรอผลการผ่าศพพิสูจน์หาสาเหตุการตาย
ก่อนรับศพกลับไปทำพิธีที่บ้านนะครับ
ด้านพันธ์ตำรวจเอกพิเชษวงบุรีภูมิกับการสถานี
ตำรวจภูทรกุมภาวะปีเปิดเผยครับว่า
หลังชุดสืบสวนสอบสวนหาหลักฐานพร้อมสอบพยานแวดล้อม
จำนวนเก้าปากเพื่อสรุปสำนวนขออนุมัติศาลจังหวัดอุดรธานี
สอบพยานพยานยืนยันบอกว่าอย่างนี้

เด็กอยู่ที่บ้านกับพ่อเลี้ยงเพียงสองคน

อยู่ในสภาพหมดสติออกมาล้างเนื้อล้างตัว

และพยายามเขย่าตัวเด็กหลายต่อหลายครั้ง
เพื่อให้เด็กรู้สึกตัวนะครับ
ก็เลยกลายเป็นข้อยืนยันของพยาน
ว่าพ่อเลี้ยงน่าจะเป็นคนก่อเหตุอะไรสักอย่าง

ขณะที่นางบันพลเสนอายุ แปดสิบแปด ปี

บอกว่ารู้สึกเสียใจที่ต้องสูญเสียหลาน
เพราะเป็นเด็กที่น่ารักว่านอนสอนง่าย

แล้วก็สาบแช่งผู้ทำให้หลานเสียชีวิต
บอกว่าให้ติดคุกจนตาย